แน่นอนแหละแฟนคลับเขาเยอะแต่ว่ายิ่งรักมากขึ้นไปอีก

ทูลหัวของแฟนคลับขนาดแท้จ้า
สำหรับพระเอกลูกครึ่งวัย สามสิบเจ็ด ปีแอนดริวเกรกสัน
เขาโพสต์ข้อความถึงบรรดาแฟนคลับลงในอินสตราแกรมแบบนี้ค่ะ
บอกว่าผมขอบคุณพระเจ้าถึงความรักและกำลังใจ
และรอยยิ้มที่ผมได้รับอย่างอบอุ่นเสมอมาในการทำงานในวงการบันเทิง
ทุกครั้งที่ทำงานออกมาและทุกคนมีความสุขกับผลงานที่ผมทำนั้น
เป็นรางวัลในการทำงานที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับผม

หากว่าความรักที่ทุกคนมีให้ผมนั้นทำให้ทุกคนต้องลำบาก
หรือว่าเสียเงินกับการที่จะต้องการแสดงออกถึงความรัก
ความรู้สึกอยากจะสนับสนุนจะด้วยการโหวตหรือการส่งข้อความใด
ผมไม่ได้ต้องการจะแข่งขันกับใครเพื่อการเป็นที่หนึ่งค่ะ
ถ้าว่าการได้มาในการยอมรับของผมทำให้ทุกคนต้องเสียเงินและเดือดร้อน
ผมจะทุกข์ใจมากกว่ารักทุกคนครับ

ปกติเนี่ยคุณซุปตาหลายคนเขาจะเชิญชวนแฟนคลับ
ให้เทคะแนนกดโหวตกดไลค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ก็เลยได้ใจสาวกแฟนคลับหนักเข้าไปอีกค่ะ
เข้ามาโพสต์ข้อความชื่นชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว